ไปเดินเตร็ดเตรอยู่ริมถนนตอนกลางคืน

ใช่ค่ะแล้วคนก็กลัวว่าเดี๋ยวน้องอาจจะเกิดอันตรายขึ้นได้นะคะ

ทั้งด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจเองและเห็นบอกว่า
ทางด้านของแอดมินบ้านดุงอัปเดตก็ไปให้การช่วยเหลือด้วย

แล้วเนี่ยค่ะปรากฏมันมีหลายเรื่องที่น่าสนใจเรื่องนี้

แต่น้องบอกแบบนี้ว่าถูกรุ่นพี่ทำร้าย
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่คืน ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะคะ
ตำรวจสพเฝ้าไร่จังหวัดหนองคาย

ไปเดินเต็ดเตรอยู่ที่ริมถนนตอนกลางคืน

น้องเล่าไปร้องไห้ไป
เรียนอยู่โรงเรียนประจำอยู่ที่จังหวัดน้องคายนี่แหละ
ถูกรุ่นพี่มห้าในโรงเรียนทำร้ายไม่อยากจะอยู่แล้ว
อยากจะหนีออกจากที่นี่แล้วเหมือนทักไปหารุ่นพี่คนนึง
ซึ่งบ้านอยู่ใกล้กับโรงเรียนให้ขี่มอเตอร์ไซค์มารับเพื่อพาหนี
ตอนแรกรุ่นพี่บอกเดี๋ยวจะพาไปอยู่ที่บ้านนะคะแต่ไปอยู่ได้ไม่นาน
พี่คนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านแล้วไม่กลับมาอีกเลย อ้าว
น้องสามคนบอกอู้แบบนี้เขากลัวไงเห็นท่าไม่ดี
ก็เลยชวนกันออกมาเดินเท้าเร่ร่อนไปตามถนนแบบนี้คุณผู้ชม
นี่จากที่โรงเรียนนะจนได้รับความช่วยเหลือมาถึงโรงพักฮะ
ระยะทางทั้งเก้ากิโลที่เด็กทั้งสามเดินไปเดินมา
กลางค่ำกลางคืนแบบนั้นนะฮะ ใช่ค่ะเก้ากิโลเลยทีเดียวนะคะ
เดินเท้าเร่ร่อนไปตามถนนหวังจะกลับที่บ้านตัวเองที่จังหวัดอุดร
แต่กลางคืนแล้วชาวบ้านมาเจอก็เลยเนี่ยไปแจ้งตำรวจมารับตัวไป
ตำรวจสภเฝ้าไร่นำทั้งสามคนอย่างที่บอก
นอกจากจะเอาไปที่โรงพักแล้วต้องมีการประสาน
ประสานไปโรงเรียนที่เด็กเรียนอยู่ที่น้องให้ข้อมูลนั่นแหละค่ะ
เพราะครูรู้ข่าวถึงกับงงไปเลย
บอกเอ้าออกไปได้ยังไง
เพราะตอนนี้น้องสามคนติดโควิด
แล้วยังอยู่ระหว่างการกักตัวด้วย
ส่วนที่น้องอ้างบอกว่าทนไม่ไหวอยู่โรงเรียนประจำ
และรุ่นพี่กันแกล้งถึงต้องหนีออกมาเนี่ย
มันเป็นยังไงฮะเรื่องนี้มีการตรวจสอบไหมฮะ

ครูบอกว่าเด็กกลุ่มนี้ค่อนข้างดื้อ

แล้วก็เดี๋ยวจะรับตัวเด็กทั้งสามคน
กลับไปที่โรงเรียนด้วยนะคะ
เดี๋ยวเรื่องนี้เราอาจจะต้องตามกันต่อเนอะติด
ตามกันนะคะอย่างน้อยตอนนี้ก็น้องก็ปลอดภัยนะคะ
ตอนแรกฟังเด็กก็คิดว่าที่โรงเรียนมีปัญหา